เหตุการณ์นี้ก็ยิงค่ะคุณผู้ชมยิงผู้ชายคนนึงเข้ากลางหลัง
ทะลุออกท้องอะค่ะตอนนี้ตำรวจนะ
รู้แล้วว่าคนก่อเหตุเป็นใครกำลังตามอยู่
กำลังตามจับกลุ่มตัวอยู่นี่ดูสิคะ
สภาพเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ถนนตรงกลางทุ่งนาเลยค่ะ
ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตนะคะคือนายสมศักดิ์มาลัยทองอายุสี่สิบปีค่ะ
อยู่ที่ตำบลหนองราชวัฒน์อำเภอหนองย่าไซที่จังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วลักษณะเห็นไหมมีมอเตอร์ไซค์อยู่ด้วยเขาเสียชีวิตแบบคล่อมรถมอเตอร์ไซค์อยู่เลยนะ
มีแผลถูกยิงด้วยปืนเก้ามมเนี่ยกระสุนเข้ากลางหลัง
ชายโครงใต้รักแร้ขวาทะลุหน้าท้องน่ะสองนัด

เจอเป็นกระสุนปืนเก้ามมตกเกลื่อนถนนห้าปลอก

ตำรวจที่สพหนองย่าไซเนี่ยนะคะ

พร้อมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่

ถามภรรยาคนตาย
ภรรยาของนายสมศักดิ์เนี่ยนะคะ

สามีน่ะขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน

เอาเงินอะไรมันมีเรื่องเงินเงินทองอะไรเกี่ยวข้องไหม

ค่าเครื่องอัดฟางที่โกดังเก็บฟางก้อนของหุ้นส่วนนั่นแหละ
อยู่ห่างจากเนี่ยจุดที่สามีถูกยิงเนี่ยประมาณสักห้าร้อยเมตร
สามีก็เป็นหุ้นส่วนในการอัดฟางข้าวขาย
ซึ่งก็ออกทุนตัวภรรยานะคะ
ออกทุนซื้อเครื่องอัดฟางให้กับสามี
แล้วทีนี้สามีเนี่ยเหมือนกับยังค้างตังค์เขาอยู่
ก็เลยนัดให้ออกมาคุยกันจะเอาเงินที่เป็นหนี้จ่ายให้หมดเลย

แต่คิดว่าฝั่งนั้นไม่ยอมหรือเปล่า
ตัวภรรยากับสามีเนี่ยจริงบอกว่ามาอัดฟางขายหลายปีแล้วนะ

ได้แต่เงินเบิกมาเอามาใช้จ่าย
คือไม่ได้ได้ค่าแรงเหมือนตามที่ตกลงกันไว้ค่ะ
ลองฟังภรรยาหน่อยนะคะ ที่เราอัดด้วยแล้วก็
จะมาเคลียร์เงินที่ตัวอัดที่ติดเขาอยู่เราจะเอาเงินโปะให้หมด แล้วก็จะไปอยู่ที่อื่นค่ะ แต่เขาไม่ยอม แต่ว่าเราจ่ายไปมั่งแล้วแล้วเราก็จะมาจ่ายให้หมด แล้วเราก็จะไป ซื้อตัวอัดฟางอ๋อเป็นหนี้ตัวอัดฟาง เนี่ยคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องเงินจริงๆอะ
แล้วถ้าเกิดว่าฝั่งเนี่ยฝั่งครอบครัวคนตายบอกว่า
จะเอาเงินไปเคลียร์หนี้จะไปโปะให้หมด

แล้วมันจะมีเหตุผลอะไรอีกที่ทำให้ฝั่งนั้นเขาไม่ยอม
อันนี้ต้องให้ตำรวจสืบต่อนะคะ
พ่อของคนตายพ่อสมบูรณ์ค่ะบอกว่า
ผมก็ไม่รู้มาเคลียร์อะไรกันยังไง
จริงสองคนเป็นญาติกันนะที่รู้ก็คือมีการซื้อเครื่องอัดฟางมา
ซื้อมาสามแสนลูกชายผมน่ะมันใช้หนี้ไปแล้วแสนนึงยังค้างอยู่อีกสองแสนใช่ไหม
แล้วเห็นว่าเออถ้าเกิดยังอยู่ที่นี่ต่อไม่ค่อยจะมีงานทำเลยยังคิดอยู่เลยว่าจะไปหางานทำที่อื่นไหม
พ่อบอกพ่อไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมาตกลงกันอีท่าไหนทำไมยิงกันตายและคนยิงอะออกมารับผิดชอบด้วย
ก่อนหน้านี้

ก็มา รับผิดซะ
ก็จบครับ ก็คิด
อย่างนี้แล้วก็ต้องยอมรับ

ครับ ครับ
ตามกฎหมายแหละ นี่ไงพ่อ

ภรรยาบอกว่าก็เป็นหุ้นส่วน

ปมเหตุอะไรล่ะในเมื่อฝั่งคนตายเขา

ปิดหนี้เรื่องค่าเครื่องอัดฟางให้
หมดแล้วแต่ทำไมถึงยังถูกยิง

ออกไหมจับตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนิน
คดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ